ดูเรื่องทางหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยบอกว่า
จะดำเนินคดีกับบุคคล สาม กลุ่มอย่างแน่นอน
กลุ่มที่ว่าก็คือกลุ่มแรกเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
กลุ่มที่สองเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับที่เกิดเหตุ
และกลุ่มที่ สาม ก็คือกลุ่มกองเชียร์นั่นเองนะคะ
ส่วนทางด้านผู้การกองปราบก็บอกว่า
การที่ในแผนเดินสายไปหลายหน่วยงานเหลือเกิน
เรื่องนี้ไม่มีผลกับการทำงานนะคะ
ยังไงการทำงานก็ยังทำงานได้ตามปกติ
โดยล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการปราบปรามก็ระบุว่ากรณีที่นายแผน
เดินหน้ายื่นคำร้องกับหน่วยงานต่างไม่มีผลต่อการทำงาน
แล้วก็การสรุปสำนวนการสอบสวนของตำรวจกองปราบ
ขณะนี้สำนวนคดีคืบหน้าไปเยอะแล้ว
ถือว่าสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์
ซึ่งในคดีนี้เนี่ยมีสำนวนที่จะต้องส่งให้กับอัยการทั้งหมด สาม สำนวน
แต่ว่าตอนนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปแล้วหนึ่งสำนวนนะคะ
ส่วนอีกสองสำนวนก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ความสมบูรณ์ของพยานหลักฐานแล้วก็สำนวนการสอบสวน
เหลือแค่ลงมติจากที่ประชุมคณะทำงานในคดีนี้
ว่าจะส่งสำนวนทั้งหมดให้กับอายการเมื่อไหร่
ทีนี้ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินเดือนนี้
ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสักสองสัปดาห์เองนะคะ

ถูกตำรวจกองปราบปรามชุดคอมมันโดสะกดรอยตาม

แล้วก็มีการติดตามความเคลื่อนไหว
ซึ่งผู้การกองปราบก็ปฏิเสธนะคะ

เพราะว่าคดีนี้มันไม่มีความจำเป็น

เขาก็มีภารกิจมีอะไรที่จำเป็น
แล้วก็สำคัญมากกว่าที่จะมาตามตัวในแผน

ในแผนถูกออกหมายเรียกครั้งที่สองแล้ว

ว่าให้มาพบกับพนักงานสอบสวนที่กองปราบ
วันพุธที่จะถึงนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
แล้วเมื่อวานนี้ทางตำรวจกองปราบ

ก็เอาหมายเรียกไปที่บ้านพักของนายแผน

พอไปถึงที่บ้านคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ก็เห็นว่ามีคนอยู่ในบ้านหนึ่งคนไม่ใช่ตัวในแผน
แต่ก็เอาหมายเรียกมอบให้
แล้วก็แจ้งข้อมูลต่อให้ในแผนปฏิบัติตามหมายเรียก
แล้วก็มีการถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ
ซึ่งกรณีนี้ก็จะเห็นว่าตำรวจก็ไม่มีความจำเป็น
จะต้องส่งชุดปฏิบัติการพิเศษไปส่งหมายเรียกให้
แล้วก็มองว่าการที่จะเอาหมายเรียกไปมอบให้ในที่ต่าง
ตอนที่ในแผนไปร้องตามหน่วยงานต่างๆเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าถ้าเกิดในแผนเขาบริสุทธิ์ใจ
ก็มาต่อสู้กันตามกระบวนการยุติธรรมมาพบพนักงานสอบสวน
เพราะว่าถ้าเกิดมีพยานหลักฐานต่างก็สามารถต่อสู้ในชั้นศาลได้
ส่วนหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้

หลังจากนี้ก็จะมีการออกหมายจับเลยหรือไม่นั้นอันนี้คือเป็นคำถาม
ซึ่งท่านก็บอกว่าจะต้องรอหลังกำหนดในหมายเรียกก่อน
แล้วยังไงค่อยมาพิจารณาการดำเนินการขั้นต่อไปต่อ
เพราะว่าอย่างที่ท่านเคยบอกไว้ถ้าสมมุติเกิดหมายเรียกครั้งที่สอง

ก็จะต้องมีการยื่นเอกสารยื่นหนังสือชี้แจงอย่างชัดเจน
คือตามกระบวนการของตำรวจแล้วเนี่ย

ถ้าออกหมายเรียกสองครั้งแล้ว
ผู้ที่ถูกกล่าวหาไม่มาพบพนักงานสอบสวนเนี่ย
ครั้งที่สามสามารถขออนุญาตศาลขออนุมัติศาลออกหมายจับได้

ถ้าเกิดจะว่าจำเป็นจริงมาไม่ได้จริงต้องแจ้งมา
ทีนี้ดูเรื่องของการดำเนินคดีบ้างนะคะ
พลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ในฐานะหัวหน้าคณะชุดสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีหวย สามสิบ ล้านเนี่ย
ก็เปิดเผยถึงเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม
ตอนนี้กลุ่มแรกมีการดำเนินคดีไปแล้วสองคน
นั่นก็คือครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบิน
ส่วนกลุ่มที่สองตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่นะ
ว่าจะออกหมายจับเป็นกลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายค่ะก็คือกลุ่มสามที่เป็นกองเชียร์
รวมถึงคนที่ออกมาเคลื่อนไหวมาให้สัมภาษณ์ในทิศทางต่าง
แล้วคนกลุ่มนี้ทำให้สังคมเกิดความสับสน
ซึ่งทางคณะทำงานก็จะต้องดำเนินคดีกับบุคคลทั้งสามกลุ่มให้แล้วเสร็จ
ก่อนที่จะสรุปสำนวนมีความเห็นส่งให้อัยการพิจารณาสั่งคดีต่อไป
ทีนี้เรื่องของสำนวนคดีกรณีอดีต
ผู้การกาญจนบุรีพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ที่เป็นผู้ต้องหาตามความผิด
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
รวมถึงคดีของครูปรีชาเจ๊บ้าบิน
แล้วก็เจ๊พัดที่ถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงาน

เข้าไปยุ่งเหยิงกับเขาไปมีการสั่งการลักษณะว่า
ให้ไปทำให้กลมกลืนอะไรพวกนี้นะครับ
นี่แหละค่ะที่บอกกองบังคับการปราบปราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าบกปปปเนี่ยนะคะ
ก็แยกไปดำเนินคดีเป็นอีกสำนวนหนึ่งเลยนะ
เพราะเป็นเรื่องของข้าราชการ
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยเป็นฐานผู้สนับสนุนนะครับ